ทีนี้พอคุณทัศนัยพูดว่าเว็บไซต์ Air Visual ใช่ไหม
เขามีการวัดค่าแต่ละประเทศทั่วโลกเนี่ย
เป็นยังไงดิฉันก็เลยรีบเข้าไปดูเลยค่ะ
คุณผู้ชมอัปเดตวันนี้เนี่ยตอนตีห้าเจ็ดนาทีเนี่ยนะคะ
ประเทศไทยของเราอยู่ที่อันดับ สิบ
ต้องบอกว่ากรุงเทพประเทศไทย ลงมาแล้ว
อยู่อันดับ สิบสองคือค่าเนี่ยอยู่ที่ใช่

เลยต้องบอกว่าเป็นกรุงเทพและประเทศไทย
ส่วนเชียงใหม่นะคะเชียงใหม่อยู่อันดับที่ยี่สิบสองของโลกนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยก็บอกว่าโอ้โห
ในเมื่อสถานการณ์มันขนาดนี้แล้วเนี่ยตอน
มีความพยายามในการแก้ไขปัญหาเรื่องของฝุ่นละอองขนาดเล็กยังไงบ้าง
เมื่อเช้าค่ะคุณผู้ชมทางด้านกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะ
ก็มีการเปิดปฏิบัติการฝูงบินโดรน
เพื่อที่จะฉีดพ่นละอองน้ำ
เมื่อเช้าไปฉีด หก พื้นที่นะคะคุณผู้ชม
โดยการบินโดรนเกษตร ห้า ตัวจากชมรมโดรน
จากจังหวัดนครราชศรีมาก็ขึ้นบิน
แล้วก็มีการโปรยละอองน้ำบริเวณลานคนเมือง
หน้าสารวการกรุงเทพมหานคร
จุดตรงนี้ค่ะเป็นจุดแรกที่เริ่มปฏิบัติการนะคะ
ว่าราชการกรุงเทพมหานครมีการประสานกับทางทีมโดรนเนี่ย

ก็มีการปรับแผนจากเดิมที่บอกว่าจะใช้กากน้ำตาล
แล้วเวลาใช้กากน้ำตาลมันอาจจะช่วยความเหนียวของกากน้ำตาล

แต่ทีนี้ประชาชนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่า
แล้วเวลาฉีดพ่นเนี่ยมันจะเหนียวเหนอะหนักไปหมดไหม
เกิดรถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านคนเดินข้ามถนนผ่าน
แล้วมันโดนละอองเจ้ากากน้ำตาล
มันจะทำให้ยิ่งเหนียวเหนอะหนักไปกันใหญ่หรือเปล่า
ทีนี้ทางกรุงเทพมหานครก็เลยเปลี่ยน

แล้วแต่ละจุดเนี่ยนะคะก็ขึ้นบินใช้ระยะเวลาในการขึ้นบินเนี่ยประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงผู้ว่ากรุงเทพหน่อยนะคะ ทางกทมเริ่มล้างสวน แล้วก็ถนนเราก็ล้างแล้วก็ขณะนี้เราจะฉีดตาม
ต้นไม้ที่อยู่ริมถนนทั้งหมดเลยเนี่ย ล้างใบล้างต้นล้างอะไรเงี้ยเพื่อฝุ่นละอองมันไปเกาะตรงนั้น แต่เราจะทำได้เฉพาะในทางสาธารณะเนี่ยทำได้เฉพาะกลางคืนกลางวันเนี่ยเดี๋ยววันจะ
กระทบกับปัญหาเรื่องความหนาแน่นของการจราจร
เราก็ทำหลังห้าทุ่มเลิกตีสี่ ทำเฉพาะกลางคืน
มันจะดีขึ้นนะฮะมันจะดีขึ้น
วันนี้ทางกรุงเทพมหานครก็จะมีการนำฝูงบินโดรน

แจ้งฐานการบินโดรน หก จุดเนี่ยนะคะก็คือ

บริเวณวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
บริเวณฐานบินมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ฐานบินสวนจตุจักร ห้าแยกลาดพร้าว

บินบริเวณอนุสวรีรหกแล้วก็ถนนพระรามสี่
รวมถึงฐานบินสะพานสะพานพระรามเก้าฝั่งพระนครเขตบางคอแหลมด้วยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมดูเรื่องจุดอันตรายค่าฝุ่นละอองในกรุงเทพและปริมณฑลหน่อยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นสามอันดับแรกที่เราเอาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ
คือที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี

รองลงมาเนี่ยนะคะคือริมถนนกาญจนาพิเศษเขตบางขุนเทียน
วัดได้ เก้าสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
แล้วก็ที่ตำบลนครปฐมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
วัดได้ แปดสิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
แต่คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะอ้าวแล้วทำไมหน้าจอตอนนี้
เป็นสองร้อยสามใช่ตรงกรอบเล็กข้างอะค่ะ
ทำไมสีแดงข้างล่างสุดน่ะมันก็เป็นที่อำเภอ
คลองหลวงนะฮะอยู่ที่ตำบลคลองหนึ่งที่ปฐุม

เรียกว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพ
แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าตัวเลขที่อยู่ในหน้าต่างด้านข้าง
ด้านขวามือของคุณผู้ชมตอนสิบเอ็ดโมง
อันนี้คือวัดเป็นรายชั่วโมง ครับนะฮะอันนี้ก็เป็นวิกฤตของปัญหาฝุ่นควันนะครับ